เหตุการณ์ที่อายุทยานะฮะค่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์
กด่านตรวจของเจ้าหน้าที่นะไม่รู้ว่าไปทำอะไรผิดมา
ไปถูกควบคุมตัวได้นะฮะตำรวจเนี่ยจับใส่กุญแจมือมัดมือ

พอมันล้มมันก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมอะแต่มันก็ไม่เจ็บอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเลย เฮ้ย อันนี้เป็นจริงนะเนี่ยพี่พี่ไขพี่ไขไขพี่ไขแจ้ก่อนไขแจ้ก่อน
เออเขาใจว่าเออเก่งอะก็เก่งอยู่อะ ช็อก ช็อกใช่

อันนี้ตอนก่อนที่จะนอนลงไปก่อนที่จะช็อกนะฮะ
อันนี้ตอนที่ควบคุมตัวได้ใหม่
คือเอาเนี่ยฮะแล้วเขานั่งนั่งอยู่เนี่ย
หลังจากที่ขี่จักรยานยนต์แหกด่าน ไปชนรถเบ้นคันหนึ่งตำรวจก็ไล่ ค่ะ
คือถึงขั้นมีคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นจริงแล้วพี่

เจ้าหน้าที่ก็ปลดล็อกกุญแจมือตอนนั้นแต่ว่าเหมือนกับเขาแน่นิ่งไปแล้ว ใช่

ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ปลดเข็มขัดปลดกระดุมกางเกงอะไรแบบนี้

สุดท้ายก็เรียกกู้ภัยมาพยายามปั๊มหัวใจช่วยนะฮะ

สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ

ชื่อนายนรงอิ่มละออายุสี่สิบสองปีนะครับ

ซึ่งมีพันธุ์ตำรวจโทอัธพลวงนรเศษ

สพรัฐนาธิเบสนะฮะอ่า

เป็นสี่แยกตลาดเจ้าพรม

คือตรวจค้นที่จักรยานยนต์
ของนายนรงที่ล้มอยู่เนี่ยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้คุยกับน้าของนายนรงผู้ตายนะครับน้าเขาบอกว่าคือทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะ
เนื่องจากนรงหลานชายก็มีโรคประจำตัวหลายโรคแล้วมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
นี่เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปีหกสาม ก่อนหน้านี้เมื่อสักสัปดาห์ก่อน
นายนรงก็เพิ่งจะไปประสบอุบัติเหตุมานะแล้วก็บอกว่าเจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกแต่ก็ไม่ยอมไปหาหมอ
ที่บ้านก็รู้ใช่ไหมว่าหนึ่งมีประวัติอะไรเงี้ย รู้เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากคุกไปไม่นาน เขาบ่นกับแม่ค่ะ จะบ่นกับแม่ว่า
เหนื่อยใช่ไหมอืมแต่ไม่รู้ว่าอาจจะเกิดมาจากสาเหตุการชนตั้งแต่ที่แล้วหรือเปล่าเลย เราก็ไม่รู้เพราะว่าไอ้ เขาก็ไม่ได้บอกอะไรใครไงก็มีบางทีเขาเหนื่อยเขาก็บอกแม่เขา
แน่นอนว่ามันก็มีคำถามตามมาว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือช่วยกันทันหรือไม่ทันอย่างไร
ยุทธวิธีต่างในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
พันตำรวจโทวีรวุฒิมีไลท์เป็นรองภูมิกับการสอบสวนสพพระนครศรีอยุธยายืนยันว่า
ขณะตำรวจไปควบคุมตัวนายนรงค์เขามีอาการปกติดี ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรด้วย
ตอนที่รถเฉียวชนกับรถเบนส์ไปแล้วเนี่ยก็เลยใส่กุญแจมือเพื่อป้องกันการหลบหนี
นี่ฮะเนี่ยตำรวจเขายืนยันว่ามีภาพที่บันทึกเอาไว้
ใช่ตำรวจบอกว่าตอนแรกเขาก็ดูปกติดี
ก็กลัวจะหลบหนีก็ใส่กุญแจมือเอาไว้แต่อยู่ดีเขาก็ช็อกแล้วก็ล้มไปเลย
ก็รีบแจ้งกู้ชีพให้มาช่วยเหลือกันพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผล
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดอาการช็อกจากโรคประจำตัว
หรือว่าอาจจะเกิดจากอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ตอนนี้ต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดก่อนนะฮะ โอ้โห